เป็นเอกสารที่สันนิษฐานว่าคุณเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ นะครับอืม
แล้วก็สามารถที่จะใช้ห้ามคนอื่นได้อย่างวัดไปห้ามคนอื่น
แต่จากประสบการณ์จากแนวที่ทำมาถ้าเป็นวัตถุมงคล
ต้องบอกเลยว่าร้อยละเก้าสิบส่วนใหญ่แพ้
เพราะอย่างที่บอกว่าส่วนใหญ่วัตถุมงคล
ศาลจะมองว่าเป็นเรื่องของความศรัทธาที่อุบาสกอุบาสิการ่วมกันสร้างขึ้นมา
แล้วก็เวลาสร้างอะไรขึ้นมามันก็ มาพิสูจน์เรื่องความเป็นเจ้าของลิขสิท
ค่อนข้างลำบากนะครับพวกรูปปั้นอะไรต่าง
ซึ่งตั้งแต่ที่ผมเล่าว่าจตุคามอะไรต่างก็จะมีปัญหา
งั้นเรื่องลิขสิทธิ์เนี่ยถ้าสู้กันในในชั้นศาลผมคิดว่าก็จะมีข้อเสียเปรียบ
แล้วก็มีโอกาสที่จะถูกยกค่อนข้างเยอะ
อันนี้ตามสถิติที่เกิดขึ้น
อีกจุดหนึ่งที่ผมแนะนำคือถ้าวัดอยากจะได้รับความคุ้มครอง
น่าจะมาดูเรื่องเครื่องหมายการค้ามากกว่าหรือชื่อทางการค้า
ก็คือว่าในคำว่าเวลาใช้ไอ้ไข่
เพราะเวลาไปไปโชว์คนจะบอกว่าไอ้ไข่
แต่ว่าถ้าเป็นวัดเจดีตรงนี้เป็นจุดที่ที่น่าจะมองมากกว่า

แต่มันจะมีแค่จุดตะกิดตะขวงที่เห็นด้วยกับท่านอาจารย์ไพวันคือ
รูปปั้นยันต่างมันเหมือนสินค้า
พอเราบอกว่าไอ้ไข่วัดเจดีมันเหมือนเรากำลังทำ marketing เรื่องขายสินค้า
ซึ่งทางพุทธศาสนาผมมองว่ามันอาจจะดูไม่ไม่เหมาะสม
งั้นตรงนี้เรื่องชื่อทางการค้าถ้าโดยทฤษฎีก็บอกว่า
ถ้าท่านมองไม่อยากให้ที่อื่นทำก็ท่านก็ดูตรงนี้แล้วกันว่า
คุ้มครองคำว่าไอ้ไข่วัดเจดีเพราะคำว่าไอ้ไข่อย่างเดียวมันจดไม่ได้อยู่แล้ว
นะครับถ้าท่านจะคุ้มครองและท่านมองว่าจะได้เงินมาจะพัฒนาพุทธศาสนา
ท่านก็ควรจำว่าไอ้ไข่วัดเจดีย์ไปแล้วก็อาจจะเอารูปโลโก้ไอ้ไข่ไปจดเป็นเครื่องหมายการค้าซะ นะครับ

ตมามองงั้นแหละ คือตมาอยากฝากว่าถ้าของดีจริงไม่ต้องกลัวหรอกเหมือนกับธรรมะของพระพุทธเจ้าอะพระเจ้าท่านไม่เคยไปจดลิขสิทธิ์เลย
ใครอยากจะเอาไปใช้ก็เอาไปสิถ้าของมันดีจริงมันต้องอยู่ได้ของดีจริงต้องทนได้
แล้วมันก็ยังอยู่อยู่อย่างนี้แหละแต่ถ้าไอ้ไข่ถ้าสุดท้ายแล้วมันไม่ได้ช่วยคนจริงเดี๋ยวมันก็เงียบไปเองอะ
คุณผู้ชมคะเรื่องความเชื่อความศรัทธาอันนี้ของใครของมันนะคะเราไม่ก้าวล่วงกัน
แต่ที่เราหยิบประเด็นนี้ขึ้นมาคือเอ๊ะตกลงความขัดแย้งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะมันมีวิธีปฏิบัติและความเข้าใจอย่างไรบ้าง
นี่คือคำอธิบายทั้งหมดนะคะส่วนงวดหน้าใครจะไปหรือใครจะไปวัดไหนไปไอ้ไข่หรือจะไปวัดใดก็แล้ว
แต่อันนี้ไม่ก้าวล่วงกันแต่ถ้ามีเลขดีก็ส่งมาได้นะคะ